คุณผู้ชมมาที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะเหตุการณ์เนี่ยค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่ง
หนุ่มบิ๊กซีมีแฟนทำงานที่โลตัสนะคะเป็นผู้หญิงนะคะ
หลังจากนั้นเขาคิดว่าแฟนของเขาที่ทำงานที่โลตัสเนี่ยไปมีกิ๊กกิ๊กก็ทำงานอยู่ที่โลตัสเหมือนกัน
วันเกิดเหตุตัดสินใจค่ะเดินทางมาเคลียร์กับหนุ่มโลตัส
แต่ว่าสุดท้ายถูกหนุ่มโลตัสแทงใช้ไขควงเนี่ยแทงตายกลางห้างเลยนะคะ

ตำรวจสพท่ายางค่ะเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ก็คือเป็นเหตุการณ์มีการแทงกันตายภายในห้างโลตัสนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือแผนกขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ไปพบศพนายสุรินทร์จันทรอายุ สามสิบแปด ปี นายสุรินทร์เนี่ยทำงานอยู่ที่ห้
จมกองเลือดอยู่กลางห้างเลยตรวจสอบตามร่างกาย
พบบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมหลายแห่ง โดยมีนางสาววิจรินทิมทอง
อายุสามสิบหกปีพันรยาของผู้ตายซึ่งทำงานอยู่ที่ห้างดังกล่าว
ก็คืออยู่ที่โลตัสร้องไห้อยู่ใกล้ศพ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายทาดาทองโมลีวันอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เป็นพนักงานของโลตัสก่อนก่อเหตุเนี่ย
หลังจากก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนายทาดาวิ่งหลบหนีไปแล้วนะคะ
ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในห้างโลตัสเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะคะเนี่ยค่ะ
จุดที่เป็นสีแดงวงกลมสีแดงคือนุ่มโลตัสซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
ส่วนวงกลมสีเขียวคือหนุ่มบิ๊กซีก็คือที่เข้ามาขอเคลียร์เนี่ยนะคะ
ที่จะมาถามว่าเอานุ่มโลตัสเนี่ยเขาเป็นกิ๊กกับแฟนตัวเองหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ขณะเกิดเหตุนายทาดาซึ่งเป็นพนักงานของห้างโลตัส
และเป็นผู้ก่อเหตุยืนอยู่ที่แผนกเครื่องใช้ไฟฟ้า
หลังจากนั้นนายสุรินผู้ตายถือไขควงเดินเข้ามาหา
และดูเหมือนจะมีปากเสียงกันก่อนที่นายทาดาจะใช้อาวุธจ้วงแทงนายสุริน
และหลังจากนั้นก็มีการฉุดกระชากันแล้วก็ล้มลงกับพื้น
และหลังจากนั้นก็เสียชีวิตไปนะคะสำหรับนายสุรินทร์
ก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยนายธาดาตามลูกศรสีแดงเนี่ยเดินหลบหนีออกจากห้างไปเลย
นางสาววิจรินพันรยาของนายสุรินซึ่งเป็นผู้ตายให้การแบบนี้
สาเหตุเนี่ยน่าจะเกิดจากสามีตัวเองก็คือผู้เสียชีวิตคิดว่า
ที่ผ่านมาเคยมีการอธิบายให้ฟังแล้วปรับความเข้าใจกันมาแล้วหลายครั้ง
แต่เชื่อว่าสามียังปักใจเชื่ออยู่แบบเดิม
ก่อนเกิดเหตุไม่ถึงชั่วโมงสามีโทรศัพท์มาหาแต่ว่าตัวเองไม่ได้รับนะคะ
เพราะว่าตอนนั้นกำลังขายสินค้าให้กับลูกค้าอยู่

จะทำให้นายสุรินเข้าใจผิด

ก็เลยตัดสินใจขับรถมาหาที่ทำงาน

ฟังเสียงภรรยาผู้เสียชีวิตค่ะ เขาทะเลาะกันก่อนหน้านี้แล้วเรื่องที่หนูไม่ได้รับโทรศัพท์ แต่ก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนน่ะ ทะเลาะกันเรื่องเรื่องนี้แหละค่ะว่าหนูเป็นกิ๊กกับกับธาดาแต่คือเราเป็นเพื่อนร่วมงานกัน แต่ทีเนี้ยแฟนของธาดาโทร
มันเป็นจริงอะ ก็คือเดือนนึงแล้วเราก็ตก เข้าใจกันแล้วอะ แล้วมาวันเนี้ย แฟนมา แฟนทำงานเป็นสีมาหามามาหามาหาเรา เราก็มาเจอมาเจอมาเจอคนทำงานที่นี่ ที่ว่าคิดว่าเป็นกิ๊กกันนะ แต่มันเป็นการ ใช่ค่ะ ใช่ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นกิ๊กอย่างที่พูดนะคะ สำหรับเรื่องนี้มันมีจุดแตกหัก
แล้วมันมีจุดที่ทำให้ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย

เขาไปรู้ว่าผู้ตายกับสามีตัวเอง

แต่ที่ผ่านมาโทรศัพท์ท้าทายกัน
และก่อนหน้านี้สองเดือน
ตัวเองเนี่ยนะเห็นรูปถ่ายสามี
คู่กับพันรยาของผู้ตาย

เขาก็เลยโทรศัพท์ไปบอกนายสุรินผู้ตาย

ก็เลยขอขับรถมาดูรูป

ก็กลับไปทะเลาะกับภรรยาของตัวเองอีก
คือมันเป็นเรื่องผัวพันกันไปผัวพันกันมา
นี่เป็นจุดแตกหักที่ทำให้เขาปักใจเชื่อ
ว่าพันรยาของตัวเองไปมีกิ๊กที่ทำงาน

เขาก็ขอขี่ขี่รถมามาดูรูปเฉยเฉยอ่าแล้วทีนี้ก็เขา
ก็กลับไปเขาก็ไปทะเลาะวิวาสกับแฟนเขา
วิวาแฟนเขาหนูก็ไม่รู้ว่าเขาคุยกันยังไง
แล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกขอให้เรื่องมันจบ

แฟนหนูกับแฟนผู้ตายอะ
คุยแชทไลน์กันอะไรอย่างนี้
เขาก็ ทะเลาะกันแล้วก็คุยกันแล้วก็

เงียบไปพักหนึ่งอะค่ะก็ไม่มีไม่มีเรื่องอะไรกันเลย
แล้วจนมาวันนี้หนูไม่รู้ว่าแฟนผู้ตายอะเอ้ย

โทรไปด่าหรือว่าโทรไปอะไรกับผัวหนูว่ายังไง
หนูไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน

ได้เรียกตัวผู้ที่เกี่ยวข้องไปสอบปากคำเพิ่มเติม
และอยู่การระหว่างอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายทาดา
คาดว่าน่าจะหลบหนีเข้าไปในพื้นที่อำเภอแก่งกระจานซึ่งเป็นบ้านของผู้ก่อเหตุค่ะ